เอาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้

วันนี้มีสถานที่สถานที่ท่องเที่ยวมานำเสนอ

นี่จะพาไปเที่ยวพร้อมกับทำบุญด้วยเห็นไหม

เพราะว่าที่นี่แล้วเขาบอกว่าที่

หนึ่งศูนย์สี่เก้า นับหนึ่งถึงพัน หนึ่งศูนย์สี่เก้า
นับไปเรื่อยนับตามขั้นบันได

จังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ตอนนี้เขาก็เริ่มพากันเดินทางนะคะ

บนเขาภูพานคำอำเภออุบลรัฐ

เป็นจำนวนมากและช่วงนี้มากันเยอะแล้ว
เพื่อที่จะมานามัศกาลหลวงปู่ขาว
หรือพระพุทธอุตรมหามงคล

องค์พระคอนกรีตเสริมเหล็กสีขาว

ความสูงสิบสี่เมตร
สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ

เพราะว่าขั้นบันไดเขามีความสูง
ถึง หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้นด้วยกัน

ไม่เป็นไรสามารถขับรถขึ้นไปได้

แข็งโรงแข็งแรงอยากให้

เดินนับขั้นบันไดกันไปว่ามี หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้น

สำหรับใครที่เดินทางไปชมความงดงามของ

แนะนำให้ไปกราบไหว้พระประธาน
ที่อยู่ใต้ฐานองค์พระใหญ่

สามารถทำบุญและนามัศกาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึง
ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้

การชมทัศนียภาพอ่างเก็บน้ำ

ที่ใครเนี่ยขึ้นไปแล้วจะต้องถ่ายรูปอัพ

ที่ไม่ได้มาอิจฉากันอย่างแน่นอนนะคะ

วัดภูพระบาทจังหวัด

นี่แหละค่ะเห็นไหม

เราได้ไปทำบุญแล้วเราก็ได้ไปชมความสวยงาม

แต่ต้องใช้ความแข็งแรงกันนิดนึง

นับ หนึ่ง สอง สาม สักพัก